ไปอีกที่จังหวัดหนึ่งเขาก็ฮือฮาเหมือนกัน

ที่นี่นะครับเขาบอกว่าพ่อค้าที่สลากกินแบ่งรัฐบาลที่นี่
เจอกับเหล่าบรรดาลูกค้าเนี่ยมาขอซื้อเลขที่มันเกี่ยวข้องกับ

มันมีมากมายหลายเลข
ผมงงมากเลย เรื่องของการเลือกตั้งเดี๋ยว นะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ต้องไปถามไงที่บริเวณนี้ครับ

เหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าช่วงนี้ลูกค้าเยอะมาก
ยิ้มกันแก้มปริเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าลูกค้าเขามีเลขเด็ดเลขดังอยู่ในดวงจิตดวงใจ
เตรียมที่จะนำไปเสี่ยงโชคกันในวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้
ก็คือพรุ่งนี้นี่แหละครับทำให้ช่วงนี้ขายดิบขายดีเป็นพิเศษ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ทั้งไปถามสิครับว่าไอ้เลขเด็ดเลขดังพวกนี้
ลูกค้าในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเขาไปเอามาจากไหน
คนนี้ครับนายภัยบูลบุญศรีเจ้าของร้านจำหน่ายสลากินแบ่งรัฐบาลก็บอกว่า
ตอนนี้สลากที่ขายดีมากเนี่ยเมื่อไปเทียบกับงวดที่ผ่านมาคือยังไงซะ
งวดนี้ดูแล้วขายดีกว่าแน่นอนแล้วที่ขายดีเพราะว่า
ลูกค้าเขาได้เลขที่มันเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งมา
เลขอะไรอะ ก็คือเลขสามศูนย์หรือว่าสามสิบ
มันเกี่ยวข้องกัน ยังไงเ ขาบอกว่ามันเป็นเลขลำดับนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ เกี่ยวยังไงอะคะ
ในการเลือกตั้งครั้งนี้เออหรือไม่ก็อีกเลขหนึ่งก็คือเลขสองสี่หรือว่ายี่สิบสี่
มันเป็นเลขของวันที่มีการจัดเลือกตั้ง ก็คือยี่สิบสี่มีนาคม
ที่ผ่านมา แล้วนอกจากนี้นะยังมีอีกหลายเลข เอาแบบนี้เลย
มันเกี่ยวข้องกับเลขของพักการเมืองนั้นพักการเมืองนี้
ผมว่าถ้าให้ผมพูดมันคงไม่หมด อันนี้ต้องแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ย
อยากจะซื้อเลขอะไร ชอบพักไหนก็ไปเลือกเลขนั้นละ
เอาจริงอะเลือกตั้งก็พอมั้งชอบเลขไหนพักไหนอะ
อันนี้มันเป็นเรื่องที่ว่ากันไม่ได้นะน้องใบตองนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นอีกหนึ่งสิทธิ์ของประชาชนชาวไทย
ที่จะได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตามที่ตัวเลขของเรานั้นต้องการ
เราต้องการอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของคุณผู้ชมแหละ
ว่าใครที่อยากจะซื้อเลขไหนที่คิดว่าเลขนี้
มันเกี่ยวพันธุ์ยังไงเกี่ยวข้องยังไงกับความเชื่อของตัวเอง
ก็ว่ากันไปไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก